คือก่อนหน้านี้ตำรวจไม่ได้หลักฐานที่ชัดเจน
แต่ว่าล่าสุดมีการออกหมายจับไปแล้วก็มีการกดดัน
สรุปแล้วอดีตสามีคนนี้นะคะเข้ามามอบตัว
แต่ยังคงให้การภาคเศษอยู่
ก็คือไม่ได้รับว่าเป็นคนฆ่า
แต่ยอมรับว่าในคืนวันเกิดเหตุอยู่ด้วยกัน

ซึ่งตำรวจก็จะต้องเร่งหาพยานหลักฐานเอาผิดให้ได้นะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

จังหวัดสงขลาคดีเผานั่งยางนางสาว

หลบหนีไปกบดานอยู่ในบ้านญาติพื้นที่ต่าง
แต่หลังจากนั้นถูกกดดันอย่างหนักค่ะ
เข้ามอบตัวกับตำรวจปากพยูนจังหวัดพัทธลุงกลางดึกของเมื่อวานที่ผ่านมา
โดยในช่วงของการสอบสวนนายกฤษดาผู้ต้องหา
ให้การปฏิเสธในเรื่องของที่การ
กันคือบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าเนี่ยนะคะ
แต่ข้อมูลจากการสืบสวนของตำรวจ
บอกว่าผู้ต้องหามีปากเสียงกับผู้ตาย
ในคืนวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม

และจับผู้ตายทุ่มใส่ชั้นลอยที่วางทีวี

แต่เขาปฏิเสธบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้อาวุธมีด
หรือปืนแต่อย่างใดแค่ทะเลาะกันและใช้มือบีบ
จากนั้นกลัวความผิดจึงวางแผนเผานั่งยาง

แล้วก็นำยางรถบิ๊กไบท์
กับยางรถยนต์ไปเป็นเชื้อเพลิง
ทีนี้นั่งรอค่ะเผานั่งรอเป็นชั่วโมง
เพลิงสงบลงทุบกระโหลกศีรษะ
และกระดูกส่วนอื่นแตกละเอียด
แล้วเอาไปโยนทิ้งกระจายตามจุดต่าง

ส่วนรถเบนท์ที่ใส่ศพของอดีตภรรยาไป

และรถบิ๊กไบท์ของผู้ตายหลบหนีไปด้วย
พลตำรวจเอกวิรัชัยกล่าวว่า

บอกในคืนวันเกิดเหตุอยู่กับผู้ตายจริง

พอให้การทั้งมีเรื่องของยอมรับแล้วก็ไม่ยอมรับ

อันนี้จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้แน่นหนา

ยืนยันบอกพยานวัตถุและพยานแวดล้อม
สามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
ขณะที่มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนว่า

ผู้ตายด่าทอผู้ที่มีความผิด
ก็คือผู้ต้องหาว่าเอาหญิงอื่นมานอนในบ้าน
หรืออีกหนึ่งเรื่องเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์ค่ะ เนื่องจากตอนนี้เขายังไม่รับสารภาพนะครับ ดังนั้นปมสาเหตุนั้นก็เป็น หน้าที่ของตำรวจจะต้องค้นหากันต่อไปครับว่า
เหตุประสงค์ต่อทรัพย์ หรือมูลเหตุในเรื่องของ ต้องทะเลาะวิวาท เพราะว่ามีพยานได้ยินปากเสียงกันมาก่อนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นหรือทั้งสองมูลเหตุเลย อันนี้แต่ขณะนี้เราแจ้งสองมูลเหตุเลยครับ แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา

กระทำการใดแก่ศพเพื่ออำพรางคดี
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
และข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ซึ่งการเข้ามอบตัววันนี้ผู้ต้องหา
ไม่ประสงค์ที่จะให้ตำรวจนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้พบรถเบ้นสีดำ
หมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายสามสามสามของผู้ตายแล้วนะคะ

ในพื้นที่สิงหานครจังหวัดสงขลา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก้าเข้าไปตรวจสอบ
เบื้องต้นพบดินโครนพบคราบเลือด
และพบเส้นผมรวมทั้งเส้นขนในบางส่วน
โดยตำรวจบอกว่าจะเอารถคันนี้ส่งตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
เพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ
ขณะที่ตำรวจชุดประดาน้ำลงไปบริเวณคลองระบายน้ำรองห้า
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เผานั่งยาง
คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะนำหลักฐานบางส่วน
ไม่ว่าจะเป็นเศษโครงกระดูกบางส่วน
เอามาทิ้งน้ำจุดนี้โดยใช้เวลานานกว่า๑ชั่วโมง
แต่ว่าตำรวจบอกว่ายังไม่พบหลักฐานใดเพิ่มเติมนะคะ